เรื่องราวต่อไปค่ะเป็นเรื่องราวของครอบครัวเหมือนกัน
แต่ต้องบอกว่าหลายคนก็จับตามองเรื่องของความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้ว่า
ขาเตียงหักหรือเปล่าสั่นคลอนแล้วหรือเปล่า
สำหรับครอบครัวของพี่เป้ยปานวาด ค่ะ
เมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพนี้ไปคุณผู้ชม
เป็นภาพที่พี่เป้ยเนี่ยถ่ายคู่กับทนายเจมส์นิติธรนะคะ
แล้วหลายคนก็คาดเดากันไปอีก
เดากันไปต่างนานาว่ามันจะเป็นเรื่องราวอะไรนะ
ถึงต้องไปถ่ายรูปคู่กับทนาย
เช้าวันนี้ค่ะพี่เป้ยก็โพสต์ภาพอีกนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นภาพข้อความแชทที่มีการพูดคุยกับคุณแม่
แล้วคุณแม่ก็ส่งมาอวยพรให้พี่เป้ยในเช้าวันอังคารที่สดใส
มีข้อความใจความประมาณนี้ค่ะบอกว่า
ให้ใจเป็นสุขมีความสุขกายและสุขใจสุขภาพดี
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูก
นี่คือข้อความจากคุณแม่ของพี่เป้ยนะ
โดยพี่เป้ยเองก็เขียนบรรยายความรู้สึกใต้ภาพยาวเหยียดเลย

เอาไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่า
เธอเนี่ยรักแม่ที่สุดในโลกดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่
เป้ยไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีเงินทองมากมาย
แต่แม่สอนให้เป้ยรู้จักทำงานมาตั้งแต่เด็ก

เป้ยต้องนั่งปอกมะพร้าวประมาณสามสิบลูกทุกวัน
ตื่นเช้ามาก็ต้องหยอดขนมตกเย็นมาก็นั่งเรียงถ้วย

อยากจะได้ชุดหม้อข้าวหม้อแกงแม่ก็ไม่เคยซื้อให้
แต่มาตอนนี้รู้สึกดีใจที่แม่เลี้ยงเป้ยมา
ให้รู้จักลำบากและอดทน
สัญญาว่าจะเก่งให้ได้สักครึ่งหนึ่งของแม่
เป้ยจะสอนลูกให้ดีที่สุดขอบคุณที่ได้เกิดเป็นลูกแม่
โดยหลังจากนั้นนะคะก็มีทั้งเพื่อนพ้องดารานะเซเลปนะรวมไปถึงชาวเน็ตเนี่ย
เข้ามาทั้งกดไลค์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์
ให้กำลังใจพี่เป้ยเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละหลายคนก็จับตามองเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวพี่เป้ยอยู่
วกกับเห็นภาพต่างก็ทำให้ไม่สบายใจ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ